อีกหนึ่งเหตุการณ์อาหารต่อเนื่องแล้วกัน
อันนี้เห็นเมื่อวานคือเห็นอยู่เมื่อวานแล้วก็รู้สึกแบบช้ำใจนะ

สังเกตดีนี่คลิปจริงเป็นคลิปเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น
แต่ว่าตอนที่ชาวเน็ตเขาไปแชร์ต่อกันเนี่ยมีคลิป
มีคลิปแล้วก็มีหน้าเป็นพนักงาน

แล้วหน้าพนักงานดูแบบเฮโลอะ
เราก็เลยแบบเอ๊ะใช่เหรอคือ

พนักงานคนนี้เนี่ยมาชี้แจงว่า
เคยทำพฤติกรรมแบบนี้เอาเท้าเหยียบปีกไก่ที่หมักอยู่ในนี้

ล่าสุดเนี่ยลาออกเนื่องจากทนไม่ได้
เพราะว่ามี แรงกดดันเกิดขึ้นแล้วก็บอกว่าไม่ไม่ขอรับเงินเดือน แรงกดดัน
กับอีกอันนึงก็บอกว่าโดนไล่ออกไปเลยจ้ะทำแบบนี้
เป็นสองกระแสบอกว่าทำให้คนท้องเสียเยอะแยะนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมตรวจสอบกันดี
คนทุกคนเห็นแบบนี้ตกใจเหมือนกันแหละ
เพราะมันมีทั้งคลิปแล้วก็หน้าพนักงานอยู่ด้วยนะคะ
จะตรวจสอบให้ดีแล้วก็ล่าสุดคุณผู้ชม ออกมาแล้ว
ไม่จริงนะคะข่าวนี้ดูดี โอ้ยโล่งไม่จริงใช่
เห็นไหมเวลา ดู คลิปดูอะไรแบบเนี้ยต้องแบบ คือต้องตรวจสอบอะ ไม่ จริงอืมใช่ บางทีก็แอบแอบโกรธคนที่ชอบเอามาตัดต่อเล่าเรื่องกันใหม่แบบนี้นะคือมัน ทำให้คน คือเอา
มาต่อเรื่องกันอะ ใช่แล้วแต่งเรื่องใหม่ ตอนแรกแอบคิดเหมือนกันว่า คือมันมีภาพพนักงาน ใช่

จะดำเนินคดีกับบุคคลไหน เพียงแต่เกรงว่าจะได้รับความเสียหาย เนื่องจากภาพนี้เนี่ยก็ออกไปเผยแพร่เยอะจริงๆคุณผู้ชม เป็นไวรัลเลยแหละ เพจดังหลายเพจก็ไปแชร์กันต่อนะคะ แล้วก็มีหน้าอยู่ข้างๆกับเท้าที่เหยียบไก่ ตัวเองก็เลยเออยังไงดีนะคะ มาแจ้งความไว้ก่อนดีกว่า
เห็นไหมพี่มิ้น สายตา แหลมคม อืม อืม ไม่ คือ คือดูจากลักษณะแล้ว
มันไม่ใช่ชุดฟอร์มของคนอยู่ใน เออเพราะอันนั้นมันน่าจะเป็นเป็นขั้นตอนก่อนที่จะมาถึงหน้าร้าน เหยียบไก่
มาทำอยู่ที่ร้านหลังร้านอะไรแบบนี้ไงขั้นตอนการหมักใช่ไหม
มันไม่ควรจะเกิดขึ้นตรงนั้นก็เลยแอบรู้สึกเหมือนกันว่าไม่น่าใช่เพียงแต่ว่าคือเห็นแล้วมัน
คุณผู้ชมใครเคยไปโปแลนด์เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าไก่ที่นั่นรสชาติเป็นยังไง ว้ายเออนั่นน่ะสิไม่รู้เหมือนกัน
จริงแล้วถ้าผ่านการทอดการทำคือเชื้อโรคมันก็คงไม่มีแล้วแหละมั้ง
แต่ว่าพอเห็นภาพแบบนี้แล้วมันสะเทือนจิตใจนะคะ

ละละคือหนาวมือหรือยังไง

เหยียบไวน์ใช้เท้าเปล่าเหยียบ องุ่นเลย เหยียบองุ่น ใช่ไหม
แต่เป็นเท้าเปล่าไง ไม่ได้เป็นรองเท้า อ่าอันนี้

แต่ที่แน่สบายใจได้เหตุการณ์ไม่ได้เกิดขึ้นในไทย
แล้วก็พนักงานคนนี้เนี่ยไม่ได้ถูกไล่ออกอย่างที่เป็นข่าวด้วยนะคะ

แล้วก็คาดว่าที่มีการนำรูปนี้มาแชร์ในเว็บไซต์ข่าวปลอมเนี่ย
น่าจะเป็นเพราะว่าเคยเอาประสบการณ์การทำงานไปเขียนเล่าไว้

แต่คนก็เลยเอารูปมาประติดประต่อกลายเป็นข่าวปลอมขึ้น
แต่จริงคือเขาไม่ได้แจ้งความอะไรถูก
แต่จริงคนที่เอาเรื่องแบบนี้ไปทำ

เพราะว่าเสื่อมเสียต่อบริษัทมากเนี่ย
แบบนี้เลิกกินดีกว่าไม่กินแล้วดีกว่า

แล้วก็ทำให้ใครเสียหายเป็นความผิดอยู่แล้วนะคะ

ที่เป็นเท็จในผ่านทางโลกโซเทียลแบบนี้ค่ะ